ทีนี้ข่าวของเราวันนี้เนี่ยที่จะให้ติดตามกันข่าว
แรกเลยเขาบอกว่าไม่สนิทอย่าติดว้าว
ถ้ากดว้าวเดี๋ยวจะร้าวไม่รู้ตัว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวัยรุ่นค่ะ

แล้วเนี่ยตำรวจลงพื้นที่ไปตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะคุณนัทธนัน

ไปตรวจสอบดูเจอมีด
แล้วก็เจอเหมือนกับร่องรอยของการระเบิดนะคะ

ใส่คู่อริด้วยก็ไปเลยค่ะ
อยู่ที่ซอยเทศบาลรังรักใต้เจ็ดนะคะ

ทีนี้ตอนไปถึงก็มีเจ้าหน้าที่สายตรวจไป
มีเจ้าหน้าที่จากตำรวจสนประชาชื่นไป
ไปเจอพวกเศษเทปพลาสติกสีดำ
มันเป็นเศษจากแรงระเบิดบนพื้นถนนนะคะ

ท่อนเหล็กอีกอันนึงซ่อนอยู่ตรงนั้น
ทีนี้วัยรุ่นที่เขามาก่อเหตุ

เพราะว่าตัววัยรุ่นเป็นสิบเนี่ยหนีไปแล้ว

แต่เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้สองคน

แล้วก็ยึดรถของกลางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะมอเตอร์ไซค์สามคันแล้วก็นำตัววัย
ที่สอนอประชาชื่น ทีนี้ก่อนที่จะไปฟังสิ่งที่วัยรุ่นเขาให้การกับตำรวจนะ ไปถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก่อน

มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่คันนะมากันสิบกว่าคนได้

เหมือนกับเขาเรียกชื่อวัยรุ่นที่อยู่ในบ้านตรงนี้

วิ่งเอาอาวุธมีดไล่ฟันกัน

หลังจากนั้นค่ะฝั่งวัยรุ่นที่เขายกพวกมา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่คันสิบกว่าคนเนี่ยนะ

แต่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ก่อนสองคน
ทีนี้เอาสองคนมาที่สอนอแล้วใช่ไหม

เขาให้การแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้นะ

เขาโพสต์ป้ายสถานที่แห่งหนึ่ง

สุดท้ายยกพวกขี่มอเตอร์ไซค์มาก็มา

ปลาทั้งระเบิดปิงปองเอามีดจะไล่ฟันกันนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งผู้ปกครองของเยาวชนให้ทราบเรื่อง
แล้วเดี๋ยวต้องไปตามตัววัยรุ่นที่หลบหนี
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
อยากรู้นะว่าไอ้ตัวสติ๊กเกอร์ว้าวเนี่ยมันเป็นเหตุถึงขั้นนี้เลยเหรอ
คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นการแบบเยาะเย้ยเหรอ
ดูถากถางเหรอหรือยังไงทำไมถึงต้องมีอารมณ์ขนาดนี้ใช่ไหม